ทุกผู้ชมครับวันนี้ผู้ราชการกรุงเทพมหานครนะครับอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์
ไปเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพน้องเบนส์นะฮะ
น้องเบนส์เด็กนักเรียนชายชั้นม หก ของโรงเรียนราชวินิตมัธยมนะครับ

เมื่อ วันศุกร์ที่ผ่านมาใช่ไหม

ที่มันเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนที่โรงเรียนเนี่ยจัดซ้อมแล้วก็สาธิตการดับเพลิง
แล้วทางปภของกทมก็มา สาธิตการใช้ถังดับเพลิง
ก่อนจะมีการระเบิดกันเกิดขึ้นนะฮะของถังที่วางตากแดดอยู่ด้านหลัง
แล้วน้องเบนส์เนี่ยนั่งอยู่ในกลุ่มนักเรียนที่อยู่ด้านหลังที่นั่งอยู่กับพื้นนะฮะ
ถูกถังดับเพลิงกระแทกเข้าใส่ร่าง เสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะครับ
น้องเบ้นอายุสิบแปดปีนะครับ
วันนี้มีพิธีพระราชทานเพลิงศพที่ เมนวัดสุนทรนะครับ
วัดสุนทรธรรมทานหรือวัดแคนางเลิ้งในกรุงเทพนะครับ
นอกจากผู้ว่ากอทมที่มาเป็นประธานในพิธีนะครับ
มีครอบครัวรุ่นพี่รุ่นน้องเพื่อนนักเรียนชั้นม หก ของโรงเรียนราชวินิตมัธยม
คุณครูอาจารย์นะครับ มาร่วมส่งดวงวิญญาณเป็นครั้งสุดท้าย
ส่วนเจ้าหน้าที่ ชุดที่มา ฝึกมาสาธิต การดับเพลิง สี่นายนะครับ
ได้ร่วมกันบวชหน้าไฟให้กับน้องเบนส์
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ที่ข้างเมนมีบอร์ดปิดแผ่นกระดาษของเพื่อน
ที่เขียนแสดงความอาลัย ให้กับน้องเบนส์เป็นครั้งสุดท้าย
นี่นะฮะข้อความต่าง

บางคนก็บอก ขอบคุณที่ครั้งหนึ่งเราเคยได้เป็นเพื่อนกัน

ดีใจที่รู้จักกันนะเบนส์

มีจังหวะที่คุณป้าของน้องเบนส์นะฮะที่ดูแลน้องมาตลอดนะครับ
จูงมือพี่ชายของน้อง
แล้วก็คุณพ่อ ขึ้นไปวางดอกไม้จันทร์
ก่อนที่จะมีพิธีเผาจริง
คือน้องเบนส์เนี่ยอยู่บ้านเนี่ยจะชื่อเล่นน้องชื่อน้องดังนะฮะพี่ชายชื่อน้องดอสแต่ว่าที่โรงเรียนเพื่อนๆเรียกน้องเบนส์นะครับ คุณพ่อของน้องเบนส์ บอกว่าเสียใจมากที่ลูกชายไม่ทันได้เห็นพ่อ กลับมาเดินได้ ค่ะ
เพราะก่อนหน้านี้พ่อเนี่ยป่วยเป็นอำมพลึก นอนติดเตียง
ตอนที่รักษาอาการป่วยติดเตียง
อยู่เนี่ยนะครับ ลูกชายมักจะมากระซิบ ให้กำลังใจบอกให้พ่อเนี่ยหายไว
พอวันนี้เนี่ยเขาหายกลับมาแล้วเดินได้แล้วเนี่ย
กลายเป็นว่าลูกชายเนี่ยมาจากไปไม่ทันได้เห็น พ่อสู้ๆสู้ๆตลอดกับผม
ไม่รู้ ว่าพ่อเดินได้แล้ว มาเกิดเรื่องก่อน มันจุกอก รู้เดียวว่ารักลูกที่สุด สำหรับเราเขาสุดยอดที่สุด ทั้งพี่ทั้งน้องเลย นี่คือความสุขของเรา
แต่เสียใจที่ว่าลูกยังไม่เห็นเราแข็งแรง
ส่วนคุณแม่เองก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะ
ก็จะมีคุณป้าคุณลุงที่ดูแลตลอดแล้วก็มีพี่ชายเนี่ยแหละฮะ
ซึ่งจะอยู่ใกล้ชิดกันที่สุดนะครับเพราะว่าอยู่คอนโดเดียวกัน
พี่ชายบอกทุกวันก็จะเห็นน้องชายแต่งตัวไปเรียน
แล้วก็มาเจอกันหลังเลิกเรียน
จากนี้ไปในห้องในคอนโดก็คงจะไม่เจอใครแล้ว
วันนี้ก็เลยนำชุดนำเครื่องแต่งกายตัวโปรดของน้องเนี่ย มาใส่ในโรงศพให้ด้วย
พี่ชายนะครับ เสื้อสีขาวนะฮะ คุณป้าของน้องเบนส์ ค่ะ
วันนี้ก็ยืนยันนะครับว่าครอบครัวไม่ติดใจสาเหตุการตายที่เกิดขึ้น
และขอเป็นตัวแทนของครอบครัวในฐานะที่ดูแลหลานมาตั้งแต่เกิด
ยืนยันอีกครั้งว่าไม่ขอเอาผิดกับใครยกโทษให้กับทุกคน
เชื่อว่าหลานชายน่าจะทำบุญมาเท่านี้จากนี้ไปหลานคงได้พักผ่อนอย่างเต็มที่
ส่วนครูฝึกที่มาสาธิตการดับเพลิง ตอนนี้ก็ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีใช่ไหม

คุณป้าบอกว่าก็เห็นใจนะ เพราะว่าเขาก็เสียใจกันมาก
บางคนถึงขั้นบอกว่าอยากจะตายแทนหลานชาย แล้วก็ขอมาบวชหน้าไฟให้
เดี๋ยวหลังจากเสร็จงานก็คงจะมีการพูดคุยกันต่อไป
นี่คุณป้าบอกเป็นตัวแทนครอบครัวขอแจ้งข่าวให้ทราบเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้นะฮะ